คุณผู้ชมครับเป็นทุกข์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
นำรถไปจอดในมหาวิทยาลัยพอมาถึงอ้าวล้อหาย
ไม่ใช่คันเดียวนะหายหลายคันพอโทรไปหาคุณตำรวจ
อึ้งกว่าเดิม ไปฟังคำตอบเลยครับ ทำไม เตือนภัยครับ
มขอโดนขโมยล้อรถนี่มันมาขโมยตรงในมหาลัยเลยผู้เสียหาย
แจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าทำอะไรนะ อ๋อว่าเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปพบที่สอนอวันอาทิตย์
วันนี้วันอะไร แล้วเราจะได้ล้อคืนไหมนี่วันอาทิตย์นี่ วันนี้วันศุกร์
เฮ้ย เดี๋ยวเหตุเกิดวันศุกร์ นะแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ่ายรูปเจอกันที่สอนอ เฮ้ย
แล้วไปเจอวันอาทิตย์ แล้วต้องรอถึงสองสามวันเลยเหรอ ไม่แล้วเราจะได้ล้อคืนไหมจนถึงวันนั้นนะ
ประเด็นคือล้อรถยนต์น่ะมันหายไปแล้วมันไปถอดกันตรง แต่มันต้องใช้เวลานะเอาล้อรถยนต์เนี่ย
และเป็นรถของนักศึกษาแพทย์อะ เออเอาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ก็เพื่อนเพื่อนก็ช่วยกันมาดูว่า โอ้เอ็นดู
เอาล้อเอาล้อถูกขโมยก็เลยไปแจ้งความแต่ตำรวจไม่รับแจ้งบอกว่าเอาถ่ายรูปไว้แล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันวันอาทิตย์
แต่ว่าล้อหายวันศุกร์นะก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนนะเตือนภัยมขโดนโจรขโมยล้อมรถในมหาวิทยาลัยตำรวจช่วยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อันนี้ยังไม่ได้กล่าวหาตำรวจนะครับคุณตำรวจถ้าจริงไม่จริงอย่างไร
คุณตำรวจก็ชี้แจงหน่อยแล้วกันเนอะนะฮะเพราะว่าตามที่น้องเขาพูดในคลิป
ครับจุดเกิดเหตุคือบริเวณลานจอดรถฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เยื้องกับคณะทันตแพทย์ของมขอนแก่น
ไปพบรถของนักศึกษาแพทย์คันในคลิปเมื่อกี้
ยังจอดอยู่ที่เดิมในสภาพที่ล้อหายไปแบบนี้
ไม่อยากขยับเพราะให้ตำรวจมาดูก่อนดีกว่า
ล้อหายไปหนึ่งล้อมีการนำก้อนหินมาหนุนเอาไว้
แบบนี้เลยโอ้ยคนทำมันก็ช่างเนอะนะฮะ
ส่วนรถยนต์อีกสองคันที่ถูกถอดล้อ
นะฮะก็เจ้าของเนี่ยมาเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว
มีรถโดนถอดล้อไปสามคันนะคุณผู้ชม
แต่คันนี้ยังจอดอยู่เนอะนะครับทีนี้อ่า
มีหนึ่งในผู้เสียหายชื่อว่าคุณสิริประพา
เป็นพยาบาลครับบอกว่า วันนั้นน่ะโอ้ดูดูสิ
อันนี้หายไปสองล้อเลยอะ นะฮะโอ้ตาย แล้วดูดิ
วันนั้นจอดรถมาเข้าเวรที่โรงพยาบาลกระทั่งเช้าวันศุกร์
มีรอปภโทรมาแจ้งว่ารถของคุณพยาบาลถูกขโมย
ขโมยล้อไปก็เลยรีบไปดูโอ้โหฝั่งซ้ายโดนไปสองล้อเลย
ก็มีคำถามมากมายว่าเอาแล้วตอนขโมยมาแล้วคนดูแลไปไหน
ไม่มีคนเห็นเลยเหรอหรืออย่างไรนะเธอเองก็เลยเอาเรื่องราวไปแจ้งกับตำรวจสพเมืองขอนแก่นซะก่อน
ก่อนจะแจ้งประกันนะฮะแล้วก็ย้ายรถยนต์ออกไปนะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายมาก่อเหตุตัวนี้สี่ล้อหายหมด
ก็เลยเอาออกไปก่อนแล้วก็ถ่ายภาพไว้แล้วก็โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
จนกระทั่งมีคนมาแจ้งบ่อแสของคนร้ายว่าคนร้ายเนี่ยขับกระบาดสีดำมาจอดเทียบ
ว่าแจ้งช่างมาซ่อมคนเห็นก็เลยไม่ได้เอกใจ

ถ้าเราเป็นคนที่อยู่แถวนั้นแล้วอยู่ดีมีกลุ่มคนมาถึงปุ๊บ

เราอาจจะคิดก็ได้นะว่าอาจจะเป็นช่างของรถเจ้าของรถคันนี้
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะว่าเป็นแบบขโมงขโมยอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ
ขณะที่แม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างที่ขายอยู่ตรงนั้น
บอกว่าหกโมงเช้าของวันที่เกิดเหตุคือวันศุกร์ที่ผ่านมาแหละ
เห็นมีผู้ชายร่างใหญ่สองคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาเสียงดังเชียว
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะต้องเตรียมข้าวของขายใช่ไหม
จนกระทั่งมาทราบว่ามีรถยนต์ของบุคลากรในโรงพยาบาล
ถูกถอดล้อกันไปรวมสามคันในวันเดียวกัน
เอกใจว่าเอ๊ซาเล้งคันนั้นหรือเปล่าเนาะที่มาแล้วก็มีรถกระบะด้วย
แต่ว่าตั้งแต่ขายของมายี่สิบปีนี่คือครั้งแรก
ที่เกิดเหตุการณ์รถของคนมาจอดแล้วโดนขโมยล้อไป
ทำให้เหมือนที่คุณขวัญคุณเชอรี่บอกมันไม่มีใครเอกใจ
เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ
ขณะที่ตำรวจภูมิกับสพเมืองขอนแก่นรับทราบแล้วรับแจ้งแล้ว
ตอนนี้สั่งให้ทีมสืบลงพื้นที่เก็บหลักฐาน
แล้วก็อยู่ระหว่างการไล่ดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาคนร้ายดำเนินคดีต่อไป
แต่ก็ฝากทางผู้กำกับชี้แจงกับสิ่งที่นักศึกษาแพทย์เขาได้คำตอบจากคุณตำรวจ
วันที่รับแจ้งว่าอ๋อถ่ายภาพไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์มาแล้วกัน
อะไรอย่างนี้อันนี้ชี้แจงหน่อยว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม ทำไมทำไมต้องปล่อยให้รออีก สองสาม วันถึงจะมาตรวจสอบอะไรแบบนี้
แต่อย่างหนึ่งทางมหาวิทยาลัยเองก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดปลอดภัยมากขึ้น
รอปภเดินตรวจหน่อยละกัน
แล้วล้อไม่รู้ไปถึงไหนก็ไหนแล้วเอาจริงนะเพราะอะไรแล้วถามว่ามันจะตามเจอได้เหรอคุณลองคิดดูดิ
แล้วกล้องวงจรปิดมีไหมตรวจสอบด้วยเนอะ อืมค่ะ